งงานกันไปหมาดนะคะกับหวานใจแฟนนุ่ม

แล้วก็เตรียมที่จะเปิดอู่แล้วด้วยนะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเธอก็เพิ่งผ่านประตูวิวามาหมาด

มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคึกคัก
และที่ทำเอาเธอเป็นปลื้มสุดอะไรสุดเนี่ยก็เพราะว่าซุปตาตลอดการ
พี่เบิร์ดทงชัยขนาดว่าติดภารกิจไม่ได้มาร่วมงานแต่ก็ยังฝากซองมาด้วยนะคุณ
โดยสาวชมพู่ก็ประกาศเปิดอู่ทันทีนะคะเพราะอยากจะมีเบบีให้ทันในปีนี้ค่ะ
พี่เบิร์ตยังส่งซองมา

ก็เวลาเราไปทำงานแล้วเราเวลาไปเจอผู้ใหญ่หรืออะไรที่เรามีโอกาสแจกซองเนี่ย
เราก็ขออนุญาตแจกแต่เราก็บอกเขาแล้วว่าไม่ถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไรนะคะ
เป็นการเชิญผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าตอนแกะซองอ่านชื่อมาพี่เบิร์ดทงชัย
ปลาบปลื้มแทนไหมคะ ปลาบปลื้มค่ะปลาบปลื้ม

ก็วางแพลนเดือนนี้แหละก็ไม่อยากถ้าแบบเราไม่อยากให้คลอดเกินปีนี้ไง
แล้วแต่แต่ดวงธรรมชาติ

ภายในปีนี้และแน่นอนนะคะ
ว่าฉันคิดว่าน่าจะเป็นการปั๊มเบบีให้ทันเพื่อนในวงการด้วย
อย่างพี่อุ้มเนี่ยมีแล้วแล้วเพิ่งคลอดแล้วด้วยนะคะ

เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันนะว่าพี่ผู้กับพี่บอยเนี่ยเขาจะมีเบบีตัวน้อยเมื่อไหร่

ใช่ทางเราก็ลุ้นอยู่นะคะมีเมื่อไหร่บอกด้วย